คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่อาจจะต้องสั่นสะเทือน
แล้วก็พบว่าบริษัทเหล่านี้ซื้อน้ำมันปาล์ม
มาจากสวนปามที่ขูดรีดแรงงานเด็กในอินโดนีเซีย

สำหรับต่างประเทศเขาบอกว่าคือเขาจะไม่ซื้อสินค้าซื้อผลิตภัณฑ์
จากบริษัทหรือว่ายี่ห้อต่างที่ใช้แรงงานคนในลักษณะแบบนี้

ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติสิงคโปร์
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนปาล์มบนเกาะกะลิมันตัน

มีส่วนแบ่งการขายทางการตลาดถึงร้อยละ
แล้วก็ขายน้ำมันปาล์มให้กับบริษัทข้ามชาติที่มีชื่อเสียงหลายบริษัทเลยค่ะคุณผู้ชม

แรงงานเหล่านี้มีชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วย
แล้วก็ทำงานแบบไร้อุปกรณ์นิรภัย
ได้รับค่าจ้างวันละ เก้าสิบ บาทเท่านั้น
ขณะที่แรงงานหลายคนก็มีอาการไอคันตามผิวหนังเล็บเปื่อย
คาดว่าน่าจะได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกาย
แม้ว่าทางบริษัทวิลมาจะได้รับประกาศนียบัตรมาตรฐานการผลิตน้ำมันปาล์มอย่างยั่งยืน
มาตรฐานนี้เนี่ยแทบไม่มีข้อกำหนดด้านสวัสดิภาพแรงงาน
ก็ไม่มีหลักประกันว่าบริษัทที่ได้รับมาตรฐานนี้
จะใช้กระบวนการผลิตที่ยั่งยืนจริงๆ